คุณผู้ชมฮะนี่มาดูนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวตุรกี
รู้จักสาวไทยผ่านแอปหาคู่
รู้จักกันมาแค่สามวันเองนะก็เลยนัดพบกันที่พัทยา
ปรากฏว่าโอ้โหพากันไปเที่ยวไปดื่มกิน
ก่อนจะพาเข้าโรงแรมสุดท้ายนักท่องเที่ยวคนนี้
คุณเสร็จสมไหมไม่นะแต่เสียทรัพย์ไปกว่าหนึ่งแสนบาท
นี่ก็เลยต้องร้องตำรวจไทยแล้วฮะ
นายรูฮานโทปาอายุ ห้าสิบ ปีชาวตุรกีเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองพัทยา
บอกว่าถูกสาวไทยฉกทรัพย์ครับภายในโรงแรมแห่งหนึ่งที่พัทยาใต้นะ
เขาอ้างว่าทรัพย์สินของเขาหนึ่งแสนบาทศูนย์หายไปนะครับ
นายรูฮานให้การกับตำรวจแบบนี้ผมนะรู้จักผู้หญิงไทยได้เพียงสามวัน
ติดต่อผ่านแอปหาคู่ซึ่งผู้หญิงบอกว่าอยู่ภูเก็ต
หลังจากมีการพูดคุยกันถูกคอนะฮะเขาก็เลยชักชวนให้มาเจอกันที่พัทยา
ก่อนหน้าที่จะพบหน้ากันเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้เองนะครับ
แล้วก็พากันไปท่องเที่ยวไปดื่มกินตามสถานที่ต่างนะครับ
กระทั่งเที่ยงคืนก็เลยพากลับเข้ามาที่โรงแรมที่พัก
เมื่อถึงห้องพักนะเขาก็ไปอาบน้ำไม่ได้คิดเอกใจอะไร
อาบน้ำเสร็จกลับออกมาอ้าวสาวไทยเนี่ยหายไปไหนแล้วคุณ
หายไปแล้วฮะมีหนำซ้ำพอดูทรัพย์สินของเขาเอง
หายไปหลายรายการเงินสกุลต่างประเทศ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์
คิดเป็นเงินไทย เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ
เงินสดเนี่ยเจ็ดหมื่นกว่าโทรศัพท์อีกนะฮะสองสามหมื่นเนี่ยนะครับ
หลังรับแจ้งแล้วนะครับพนักงานสอบสวนได้ประสานชุดสืบสวน
ปิดและหาเบาะแสของหญิงสาวรายดังกล่าว
ผู้ชายบอกว่าโอ๊ยไอถูกสาวไทยหลอกแล้วนะฮะ
ก็คิดว่าน่าจะยังไม่หลบหนีไปไหนไกลนะคุณ
อาจจะยังอยู่ที่พัทยานะฮะก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
เดี๋ยวจะเสียชื่อเสียเสียงสาวไทยนะ